ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกู้ภัย
ที่เขาก็ช่วยประชาชนหลายอย่างนะ

ถูกต้องทีนี้มันมีกรณีปัญหาแบบนี้ครับ
คือมีทีมกู้ภัยอยู่ทีมหนึ่งนะฮะเขา

เรื่องการจับงูให้กับประชาชนดูที่อ่างทอง
หลังจากนั้นเขาก็ขนงูที่สาธิตเสร็จเนี่ย
ทั้งหมดก็สิบกว่าตัวนะฮะ

เพื่อจะเอาไปปล่อยที่ป่าที่สระบุรี
พื้นที่ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ
ปรากฏว่าระหว่างนั้นเจอด่านตำรวจฮะ

แล้วก็มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กนะครับ

บอกว่าโอ้โหเนี่ยหนุ่มกู้ภัยคนนึง
ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาอายุสิบแปดนะครับ

สาธิตให้ความรู้เรื่องงูกับประชาชน
แจ้งเบาะแสให้ไปช่วยจับนั่นแหละนะ
ก็รู้ว่างูเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมีอยู่สิบสี่ชนิด
หากจับได้ก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเพราะว่าเป็นการจับสัตว์คุ้มครอง
อ่าซึ่งถ้าจะเอาให้ถูกต้องแล้วต้องทำโดยเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเท่านั้น อืม
ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยนะ พอชาวบ้านแจ้งให้ไปช่วยจับงู
เขาก็จับงูได้แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
แต่ตำรวจบอกว่าให้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยาน
ค่ะ เขาก็ไปหาเจ้าหน้าที่อุทยาน
แต่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจ
อืมก็กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ งงเลยทีเดียวเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
จังหวะเอาไปสาธิตให้ชาวบ้านดูเรื่องการจับงูก็เลย
เอาไปปล่อยป่าดีกว่าค่ะระหว่างทางเจอเจ้าหน้าที่ถูกจับเลยฮะ
อ้าว อ่านะครับทีนี้พอเห็นแบบนี้ขึ้นเพื่อความชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ
งูเหล่านี้กับกู้ภัยและตำรวจ มันเป็นยังไงกันแน่
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่เลย ไปถามกันให้ชัดเลยว่าเออตกลงแล้ว
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ก็ไปเจอหนุ่มกู้ภัยคนนี้นะครับ
ชื่อว่านายจักริน นินกำแหงหรือว่าอันนะฮะ
อายุสิบแปดปีนะครับเป็นอาสากู้ภัยนะครับ
ถูกตำรวจจับเรื่องมีงูในครอบครองนะครับ
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์จากจังหวัดอ่างทองนะ
นำงูประมาณสิบตัว ไปสาธิตให้ชาวบ้านดูเรื่องวิธีการจับงู
เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปปล่อยป่าในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
โอ้โหนี่ อืมตัวเบลอเลย น่ะ
ก็เขาก็ขี่รถมาถึงพื้นที่อำเภอบ้านหมอสระบุรีนะครับ
ด่านตำรวจตั้งอยู่ เขากับเพื่อนตัดสินใจ
วกรถกลับเพราะไม่ได้สวมหมวกกันน็อก อืม
กลัวถูกตำรวจจับ ตำรวจก็ขี่จักรยานยนต์ตามมานะครับ
แล้วก็บอกว่าให้ไปที่ด่าน พอไปถึงด่านก็มีการตรวจค้น
แล้วในกระเป๋าก็เจองูจำนวนสิบสี่ชนิดอืม
นะฮะ สิบกว่าตัวนะฮะสิบสี่ชนิด
ก่อนที่ตำรวจจะนำเขากับเพื่อนไปที่สพบ้านหมอ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กรมอุทยานให้มาตรวจสอบเรื่องการครอบครองงูว่าผิดกฎหมายหรือไม่
จนพบว่ามีงูจำนวนหนึ่งในจำนวนที่เขามีอยู่
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและไม่มีใบเคลื่อนย้าย
โดยเฉพาะงูสิงกับงูเหลือมรวมทั้งตัวเงินตัวทองด้วย
ค่ะ ที่เขาจับมา เขาก็พยายามอธิบายให้ตำรวจฟังถึงสาเหตุ
ครอบครองการเคลื่อนย้ายการพยายามไปแจ้ง
แต่ตำรวจก็บอกว่าต้องยึดตามกฎหมาย
ยังไงก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่มีใบอนุญาต
ก็ต้องการสื่อให้ดูว่าเราทำเนี่ยคือผมทำเนี่ย
เขามีแบบกู้ภัยทุกคนเขาจับงูเขาไม่เห็นต้องไปขึ้นใบอนุญาตเลย
เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปค้าไปกินนะครับแล้วทำไมเราต้องมาโดนตำรวจจับ
ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าเราปล่อยเลย
เราเก็บเขาไม่นานไม่พอวันก็ปล่อยเลย แล้วซึ่งกฎจริงๆมันจะต้องทำยังไงครับผม
จริงก็คือถ้าเกิดว่าเราจะครอบครองหรือว่านำเคลื่อนย้ายเราต้องมีเอกสารที่ถูกต้องนะครับ
อย่างที่ตำรวจเขาได้บอกมานะครับก็คือต้องมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย
เอาเคลื่อนย้ายมั่วซั่วไม่ได้อย่างเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดอย่างนี้ครับ
เราต้องมีใบอนุญาตหรือว่าใบที่ว่าบอกว่าเราทำการเคลื่อนย้ายนะ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากมาย ข้อมูลตรงนี้มีใครเคยบอกเราบ้างไหมครับ
ไม่มีครับตำรวจเขาก็เพิ่งบอกณวันที่ว่าผมถูกควบคุมตัว
ขณะที่นายนิรุธชมงามนักธรรมชาติวิทยาอิสระด้านงูและสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
บอกว่ากรณีของน้องอันเนี่ยแล้วก็ทีมกู้ภัยก็
เขาก็พยายามจะไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานนะแต่ตำรวจไม่ยอมรับ
พร้อมกับบอกว่าให้ไปแจ้งกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปเจอตำรวจจับจนได้ในการผ่านด่านตรวจด่านหนึ่ง
อ่าหลังจากนั้นเขาก็ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือมาที่
นายนิรุธที่เป็นนักธรรมชาติวิทยาอิสระด้านงูและสัตว์เลื้อยคลาน
ซึ่งตำรวจบอกให้ส่งเอกสารการครอบครองมาให้ดู ก็ได้พยายามอธิบายเหตุผลว่า
กู้ภัยจับงูแล้วครอบครองไปปล่อย ซึ่งเป็นการเอาไปปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติ
ซึ่งกรมอุทยานนั้นก็อนุญาตแต่ตำรวจก็ไม่รับฟังนะครับ
แล้วมีการวางหูใส่ ก่อนที่อันหนุ่มกู้ภัยจะบอกกับเขาว่า
ขอให้ช่วยหาคนมาประกันตัวให้ด้วยซึ่งเขาก็ตอบกลับไปว่า
ก็ให้ยอมรับไปถึงแม้ว่าจะไม่ผิด คดีจะได้จบ
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจไปโพสต์เฟซบุ๊กกันเพื่อให้เป็นกรณีศึกษาว่า
กู้ภัยทั้งหลายที่ไปจับงูช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยระวังจะถูกตำรวจจับนะ

เนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานใน

นะครับที่เขาเสี่ยงโดนงูกัด
ทางตำรวจเขาก็ชี้แจงแบบนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกชัชวานบุญบาลรองสารวัตรสอบสวนสพบ้านหมอ
บอกว่าการที่น้องกู้ภัยบอกว่าถูกจับเป็นการเข้าใจผิด
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบชนิดของงูเท่านั้นเองค่ะ

ว่าเป็นงูชนิดไหนบ้างเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเปล่า
พอรู้ผลก็ปล่อยตัวน้องไม่ได้มีการจับกลุ่มน้องกู้ภัยแต่อย่างใดนะคะ

นำสัตว์แล้วก็ตัวบุคคลเนี่ยมาที่โรงพักนะครับ
จากนั้นเจ้าที่ตำรวจก็ก็ไม่ทราบว่าอ่า
งูมันเป็นชนิดไหนบ้างเพราะว่ายังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ก็เลยนำงูเนี่ยส่งตรวจ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ที่หนึ่งจังหวัดสระบุรีนะครับส่งตรวจยืนยัน

เป็นการเข้าใจผิด อืมตกลงไม่ได้จับ ไม่ได้จับ
มาตรวจสอบหน่อยว่าเป็นงูอะไรยังไง ค่ะทีนี้ก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
งูที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะก็มีงูเขียวกาบหมากงูจง
งูหลามงูเหลือมเนี่ยถ้ามีการจับหรือล่ามีโทษทางกฎหมายนะคะโทษจำคุกสี่ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทแต่ทางกู้ภัยก็เลยบอกว่าฝากเจ้าหน้าที่หน่อยก็แล้วกัน
อย่าจับกลุ่มเขานะไม่งั้นเดี๋ยวกู้ภัยจะผิดกันทั้งประเทศ
ก็ต้องไปช่วยจับงูจับอะไรเวลาชาวบ้านร้องขอไปอะไรแบบนี้
คือเราจับเองไม่ได้หรอกนะแต่ทีนี้งูหลายชนิดจำเป็นต้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
เพราะว่าค่ะมันสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยาอืม
ถ้าไม่คุ้มครองคนไปไล่ไปล่าไปจับมาทำอาหงอาหารอะไรกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวระบบนิเวศเสียหมดนะคะ